นักวิทยาศาสตร์ชาวสเปนก็ได้ทำการวิจัย
แล้วก็คิดค้นเครื่องพิมพ์ชีวภาพ สาม มิติ
ที่สามารถผลิตผิวหนังมนุษย์
ซึ่งใช้งานได้จริงนะครับทั้งในแง่ของการนำไปปลูกถ่าย
แล้วก็ทดสอบใช้ในเชิงการแพทย์
ตลอดจนการนำไปต่อยอดประยุกต์ใช้
เป็นวงกว้างในแวดวงเพศรัชกรรม

ซึ่งนวัตกรรมล้ำสมัยชิ้นนี้นะครับ
นับว่าเป็นก้าวสำคัญในแง่ของเทคโนโลยีทางวิศวกรรมการแพทย์
บรรดานักวิทยาศาสตร์ต่างเชื่อนะครับว่า
จะสามารถพลิกวงการอุตสาหกรรม
โดยการพัฒนาปรับปรุงและก็ต่อยอด
จนสามารถใช้เครื่องพิมพ์ชีวภาพ สาม มิติ
ผลิตอวัยวะที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ซึ่งสิ่งนี้เองจะยิ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่
ต่อวงการวิทยาศาสตร์และวงการวิศวกรรมการแพทย์

เครื่องพิมพ์ชีวภาพสามมิติเครื่องนี้

ที่พัฒนาขึ้นโดยคณะชีววิศวกรรม
ของมหาวิทยาลัยพระเจ้าคาลอสที่ สาม แห่งมาดริด
โดยร่วมมือกับศูนย์วิจัยพลังงาน
สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี
ซึ่งพวกเขามั่นใจว่าเครื่องพิมพ์ชีวภาพเครื่องนี้แหละ

และถือเป็นความหวังในการผลิตผิวหนังมนุษย์
เพื่อนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์กันเป็นวงกว้าง
หัวหน้าทีมวิจัยต้นแบบเครื่องพิมพ์ชีวภาพสามมิติระบุว่า
En tres dimensiones a la creación de tejidos y órganos humanos es realmente una idea. แนวคิดใน การนำเครื่อง พิมพ์ชีวภาพ สา ม มิติ
ผสมผสานและประยุกต์ใช้ในการผลิตเนื้อเยื่อ
หรือแม้แต่อวัยวะของมนุษย์นั้น นับเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่
เพราะมันได้เปลี่ยนรูปแบบความคิดของคนในวงการนี้
และการใช้เครื่องพิมพ์ชีวภาพสามมิติ ควบคุมจำนวนการผลิตผิวหนังมนุษย์ไปเรื่อยๆนั้น
ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสิ่งที่ดูไม่น่าจะเป็นจริงได้
ซึ่งการผลิตผิวหนังมนุษย์ด้วยเทคนิคทางวิศวกรรมการแพทย์จากเครื่องพิมพ์สามมิติ
ส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมึกพิมพ์ชีวภาพที่ไม่ใช่หมึก
แต่เป็นสสารชนิดหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนประกอบทางชีววิทยา
เช่นพลาสมาที่มีทั้งเซลล์ผิวหนังของมนุษย์และเซลล์สร้างเส้นใย
และด้วยการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์หมึกพิมพ์ชีวภาพจะถูกลำเลียงไปบรรจุเตรียมไว้ในฐานวางชิ้นงาน
เพื่อผลิตผิวหนังมนุษย์ ซึ่งผิวหนังถือเป็นอวัยวะมนุษย์ชิ้นแรกที่มีการผลิตออกขายในเชิงพาณิชย์ แต่กระบวนการผลิตนั้นนับได้ว่าทั้งแพงและต้องใช้ระยะเวลานาน แต่นักวิทยาศาสตร์ก็หวังว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไป
เครื่องพิมพ์ชีวภาพสามมิติจะผลิตผิวหนังมนุษย์โดยเรียนแบบโครงสร้างตามธรรมชาติ
โดยเครื่องพิมพ์ชีวภาพสามมิติ สามารถผลิตผิวหนังในขนาด หนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตร
ภายในระยะเวลาไม่ถึง สามสิบห้า นาที โดยเริ่มจากผิวหนังชั้นนอกสุด
ซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังปกป้องผิวจากสิ่งแวดล้อมภายนอก
รวมกับผิวหนังชั้นอื่นๆที่มีความหนาและอยู่ลึกลงไปเรื่อยๆ
อย่างชั้นหนังแท้ ซึ่งผิวหนังชั้นสุดท้ายนั้น

ซึ่งถือเป็นโปรตีนที่ให้ความยืดหยุ่นและความแข็งแรงแก่ผิว
อัลเฟรโด บีแซค ประธานบริหารบริษัทวิศวกรรมการแพทย์
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์โฉมใหม่
ซึ่งรวมเป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยชิ้นนี้ระบุว่า
เครื่องพิมพ์ชีวภาพจะผลิตชั้นผิวหนังของมนุษย์หลักๆสองชั้น
อย่างชั้นหนังแท้และชั้นหนังกำพร้า
ที่สามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้เอง
นอกจากประโยชน์ในเชิงการแพทย์แล้ว
การผลิตผิวหนังมนุษย์ด้วยเครื่องพิมพ์ชีวภาพสามมิติ
ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแวดวงธุรกิจ
เช่นการทดลองผลิตภัณฑ์เคมี เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยา
โดยทีมวิจัยได้วางแผนว่าในอนาคต
พวกเขาจะสามารถผลิตอวัยวะที่มีความซับซ้อนมากขึ้น

และสิ่งนี้เองที่ถือเป็นความหวังของบรรดานักวิทยาศาสตร์ที่ขนาดนี้
กำลังอยู่ในกระบวนการทดลองและพัฒนาต่อไป
และหวังว่าในอนาคต พวกเขาจะสามารถบรรลุเป้าหมายตามแผนที่ตั้งไว้ได้ ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี